อัจฉริยะนะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
วันนี้เนี่ยนายอัจฉริยะเขาก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
หนึ่งเลยก็ต้องออกมาบอกล่ะว่าเอาคลิปนี้มาจากไหน
สองนายอัจฉริยะบอกว่าก็จะต้องเอาผิดกับเสียงคนที่อยู่ในคลิปนี้ด้วย
คือนายอัจฉริยะเนี่ยไปแจ้งความที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็บอกว่าให้ตำรวจตรวจสอบหน่อย
คนที่อยู่ในคลิปเสียงคลิปนี้ที่คุยกับเสียงคนที่คล้ายครูปรีชา
แล้วก็นายอัจฉริยะให้เบอร์โทรศัพท์ไปกับตำรวจด้วยนะคะ
บอกว่ามีหมายเลขโทรศัพท์ชัดเจนเลยให้ตำรวจตรวจสอบหน่อยโทรไปตามเบอร์นี้
เพราะว่าคนที่คุยกับเสียงคนที่คล้ายครูปรีชาในคลิปเนี่ยค่ะ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะมีความผิด
ร่วมกับครูปรีชาซะด้วยซ้ำเหมือนกับเป็นคนสนับสนุน
ครูปรีชาแจ้งความเท็จ
เพราะครูปรีชาไปปรึกษาก่อนจะไปแจ้งความ
เพราะคลิปเสียงนี้นายอัจฉริยะอ้างว่าคือเก้าพฤศจิกายน
แต่ครูปรีชาไปแจ้งความเนี่ยยี่สิบแปด คือผ่านไปสองสัปดาห์

ถ้าคุณร่วมวางแผนคุณให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย
หมายความว่าคือคุณร่วมกับครูปรีชาที่ให้ครูปรีชาไปแจ้งความเท็จนึกออกไหม
เพราะว่าเขาโทรมาปรึกษาว่าควรจะทำยังไงดี

แล้วทีมข่าวของเราก็เลยถามไปเพิ่มว่า

มีคนที่ออกมายอมรับแล้วว่าชื่อในแผน

แล้วก็เป็นคนที่คุยกับคลิปเสียงที่เสียงคล้ายครูปรีชาจริง

ใช่บอกว่าอยู่สพนึงในจังหวัดราชบุรี

อัจฉริยะก็เลยบอกว่าถ้ามีตัวตนจริง
เปิดเผยตัวจริงก็ออกมาเลย
มาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบข้อเท็จจริงไปเลย
ฟังเสียงนายอัจฉริยะนะคะ

โดยข้อความที่ปรากฏอยู่ในคลิปเสียงเลย
ออกมาสิเออทำไมไม่กล้าออกมาแสดงตนล่ะ

ผมเองผมก็อยากให้ข้อได้จริงปรากฏ
เพราะขณะนี้ครูปีชาไม่ยอมรับ
ในแผนสองเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยก็ออกมาแสดงตัวเลย
ผมเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยเท่าที่ผมได้มีการพูดคุยกันนะ ที่นะ
ในระดับตำรวจในจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าเขาไม่ขัดข้องถ้าคนนี้เขาจะออกมาแสดงตน อ่า
ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาถูกต้องก็ให้ข่าวได้
จะเรียกว่าเป็นการท้าให้ออกมาเลยไหมคะ?
ท้ายออกมาเลยว่าคนนี้ที่อ้างตัวเนี่ยเป็นสารวัตรเนี่ย
สืบสวนอะไรเนี่ยนะออกตัวมาเลยว่าเป็นคนที่เป็นแผนสอง
เราจะได้เราจะได้ เอามาสอบปากคำไงยืนยันเลยว่าเป็นครูปีชา
และเราจะได้ขอให้พนักงานสอบสวนสภพระประแดงเนี่ย
เพื่อรวบรวมพยานฐานเสนออัยการต่อไป

เราบอกเลยว่า เราไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องเสียงว่าใครพูดใครอะไร
ทางกฎหมายดีกว่าเพราะเราจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่นะครับอ้างตัวเป็นชื่อชื่อแผน
และตอนนี้บอกว่ามีแผนหนึ่งแผนสองเนี่ย

ของพนักงานสอบสวนสภพระประแดง
ทำการตรวจสอบเลยดีกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ที่เรามอบให้ไปเนี่ย
เป็นชื่อของตำรวจจริงไหมหรือเป็นชื่อของในแผนคนไหนก็แน่นะ
มันจะได้เช่าเท็จจริงไปเลยแล้วเราจะได้เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายได้
ฐานเป็นผู้สนับสนุนครูปรีชาในการแจ้งความเท็จ
นี่ค่ะก็คือเหตุผลที่ไปสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

คลิปเสียงล็อตนี้มีสามคลิปคุณเดี๋ยวมาสอน คุณอัจฉริยะบอกว่าอีกคลิปหนึ่งนะครับ
คลิปที่สองจะเปิดเผยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเสียงคล้ายใครอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เขาได้มาจากผู้ที่อยู่ฝั่งครูปรีชานะ

ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นผู้ที่อยู่ฝั่งครูปรีชานะที่เอามาให้
ใช่เขายืนยันว่าไม่ได้เป็นคลิปเสียงในสำนวนคดี

แต่ได้มาจากฝากฝั่งของครูปรีชา

แล้วก็ส่วนภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็คือเป็นภาพที่นายอัจฉริยะบอกว่าจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ครูปรีชาเคยชูลอตเตอรี่ในมือเนี่ยสี่ชุด
พอไปส่องดูใกล้มันไม่มีเห็นไม่เห็นมีเลขของรางวัลที่หนึ่งอยู่เลย

ก็คือเจ็ดสองหกมันมีจริง
แต่ตัวหน้า๓ตัวมันไม่ตรงกับรางวัลที่๑
แล้วจำได้ไหมเนี่ยว่าครูปีชาเป็นคนถือยืนยันกับสื่อว่าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มา

ครับ อ่า เดี๋ยวไปไล่เรียง ดูเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
รองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาค่ะอาจารย์ปรเมฆนะคะ
ก็ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
คนก็ถามว่าคลิปนี้มันจะส่งผลกระทบกับรูปคดีอะไรยังไงบ้าง
แล้วการที่มีคลิปออกมาเยอะแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการกดดันการทำงานของศาลหรือเปล่า
อาจารย์ปรเมฆก็เลยบอกว่าเรื่องของคลิปนี้นะคะ
อาจารย์บอกว่าไม่ว่าฝ่ายไหนจะออกมาตอบโต้อะไร
จะออกมาปล่อยคลิปอะไรมันกระทบหมดนะ

ที่สำคัญก็คือว่าที่มีคำถามว่าผู้ชายที่ถูกเอ่ยชื่อว่าชื่อแผน

แค่ให้คำปรึกษาด้านคดีกับเพื่อนรุ่นพี่
เออผิดไหมตรงนี้จะผิดไหมนะครับ
ซึ่งอาจารย์ปรเมฆบอกว่าคลิปที่เผยแพร่ออกมา
ไม่ว่าฝ่ายไหนจะออกมาตอบโต้ผ่านสื่อต่าง
ก็ล้วนมีผลกระทบต่อคดีความนะครับ
หากจะมองว่าเป็นเล่เหลี่ยมของการต่อสู้ทางกฎหมายหรือไม่นั้น
ก็ต้องมองที่ตัวบุคคลว่าบุคคลนั้นมีส่วนที่ได้รับผลกระทบหรือไม่
ส่วนกรณีที่หลายคนสงสัยว่าคนชื่อแผนที่ตามรายงานข่าว
แล้วเขาออกมายอมรับว่าเขาเป็นตำรวจนั้น
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหรือเปล่าเรื่องการแนะนำคดีตามคลิป
ส่วนตัวอาจารย์ปรเมฆมองว่า น่าจะเป็นเพียงแค่การแนะนำ สมมุติมันเป็นเรื่องจริงแล้วคนชื่อแผนแนะนำอย่างนี้แนะนำอย่างนี้ ถ้าที่ผมฟังดูเนี่ยยังไม่ถึงกับ เป็นการใช้ให้มีการกระทำความผิด เป็นการให้คำปรึกษา
จะสู้คดีต้องทำอย่างนี้ต้องหาหลักฐานอย่างนี้ต้องหาหลักฐานอย่างนี้แล้วเฉยจะให้ตำรวจทำเขาเขาไม่ได้บอกว่าให้ไปแจ้งความแต่เขาบอกว่าถ้าเชื่อว่าใช่ก็แจ้งความนะครับ
แต่ผมไม่ทราบนะว่าคุณอาชญะจะแจ้งความว่ายังไง
แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นว่าถ้าคนที่ชื่อแผนและเป็นตำรวจ
นั่นก็คือให้คำแนะนำยังไม่ถึงกับสมคบคิดหรือร่วมกันกระทำความผิด

น่าจะไม่เป็นความผิดเพราะว่าถ้าฟังดูเนี่ยอันนี้แค่ไปแจ้งความลงประจำวันไว้แล้วยังไม่ได้
ยังไม่ได้ดำเนินคดีเขาจึงแนะนำว่าให้ลงประจำวันรับเลขคดีไว้เพื่อจะไปเอาข้อเท็จจริง
ยังไม่ได้บอกว่าไปสนับสนุนให้ ฟ้องคนนั้นคนนี้แล้วมันมีอันหนึ่ง ที่คุณครูพูดอะ
คนที่เสียงคล้ายคุณครูพูดว่าแม่ค้าผลไม้ไปรับมาแล้วไอ้ตัวนี้ผมก็ยังงงว่าใคร
คือต้องดูว่าใครเป็นคนปล่อย คนที่ปล่อยไม่ใช่ตัวความในคดีใช่ไหมไม่ใช่ตัวความในคดีระหว่าง คุณครูกับตำรวจ
แต่คนที่ปล่อยเนี่ยมีส่วนได้เสียอยู่ส่วนหนึ่งคือเขาถูกฟ้องคดีอื่นอยู่อีกแปดคดี
ใช่ไหมมันก็เหมือนกับเดิมพันมันสูงที่ผมเคยบอกว่าเดิมพันของคดีระหว่างครูกับตำรวจ
ก็คืออดีตผู้การจังหวัด ถ้าครูพลาดผู้การไปด้วย ถ้าครูชนะผู้การลอยตัว
ที่ผมบอกว่าเดิมพันเรื่องนั้นมันสูงวันนี้มันมีอีกชุดหนึ่งแปดเรื่อง
ที่คุณอัจฉริยะถูกฟ้องจากหลายคนจากทนายบ้างจากคนนู้นคนนี้บ้าง
ปล่อยออกมาอย่างนี้มันก็เหมือนกับไป อาจจะฟังได้ว่านะอาจจะเหมือนกับไปสนับสนุน
เพื่อให้ให้คุณจรูนชนะคดี เราก็มองอย่างนั้นนะมันก็มันก็เป็นผลวันนี้อะไรที่มันออกมาในหน้าสื่อ
มันเป็นผลทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสอดคล้องต้องกันนะครับ
อย่างที่ผมบอกแล้วครับคดีบางคดีเรามีพยานเยอะนะครับบางคดีอาจจะไม่ต้องใช้พยาน
แต่ผมก็เคยเคยพูดในเรื่องนี้หลายครั้งแล้วว่าจริงแล้วการที่แต่ละฝ่ายออกมาพูดในหน้าสื่อเนี่ย
มันมีผลต่อคดีทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลิปหรือไม่เป็นคลิปเพราะว่าตัวความก็ดีตัวพยานก็ดี
ที่ออกมาพูดเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าทนายแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาอัดเทปไปหมด
แล้วถึงเวลาเนี่ยเขาก็ขอเทปทุกเทปที่อยู่ในสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับ
ไปใช้เป็นพยานหลักฐานไว้สำหรับการซักค้านพยานพูดอย่างนี้ทนายอีกฝ่ายหนึ่งบอก
ที่วันนั้นคุณมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญคุณไม่ได้พูดอย่างนี้
หรือคุณไปออกรายการสถานีนู้นช่องนู้นช่องนี้คุณไม่ได้พูดอย่างนี้
คือเขาจะใช้ในการทำลายความน่าเชื่อถือของพยาน ในขณะเดียวกันก็สามารถจะเอาเรื่องราวเป็นประเด็นเนี่ยประติดประต่อให้เห็นสภาพ
อย่างเราฟังคลิปเสียงที่ที่เสียงอ้างว่าคล้ายของคุณครูพูดกับในแผนเนี่ย
มันจะใช่คุณครูหรือไม่เนี่ยเราไม่รู้นะครับแต่เวลาเขาดูเขาจะดูว่าลำดับเหตุการณ์ที่พูดถึงมันเป็นไปตามนั้นไหม
วันที่พูดวันที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์หรือเปล่าถ้าคุยกันแล้ววันที่ใกล้ชิดต่อเหตุการณ์
ผมบอกแล้วว่าสารดีกาเนี่ยเวลาเขาพิจารณาไม่ต้องดีการอะไรสารทั้งหลายเขาจะฟังว่า
การที่พยานหรือผู้ต้องหาให้การใกล้ชิดกับวันที่เกิดเหตุมีน้ำหนักน่าเชื่อถือกว่า หลังเกิดเหตุนาน
เพราะเพิ่งเกิดใหม่ยังจำได้ โดยปกติศาลก็จะใช้คำว่าให้การทันทีที่เกิดเหตุหรือใกล้ชิดกับวันเกิดเหตุ
เชื่อว่าไม่มีการตกแต่งต่อเติม ใช่ไหมส่วนถ้าให้การนานเกินไปเนี่ยอาจจะจำได้อย่างเลอะเลือน
แต่ว่าน้ำหนักที่น่ารับฟังยิ่งใกล้วันเกิดเหตุเท่าไหร่

เพราะคนไม่มีเวลาคิดมาเติมเสริมแต่ง
น่าสนใจนะคะคือทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลต่อคดีหมดเลย
ส่งผลต่อน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยาน
ว่าคุณจะไปให้สัมภาษณ์รายการไหนอะไรยังไง
คลิปเสียงอะไรออกมามันส่งผลหมด
ซึ่งเรื่องหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

ท่านมีเทคนิคข้อกฎหมายหรือว่าตัวอย่างคดี

มาสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับคลิปเสียงล่าสุดนะคะ
ว่านายอัจฉริยะไปเอาคลิปนี้มาจากไหน
เป็นคลิปอะไรยังไงเดี๋ยวฟังเสียงเขาอธิบายดูค่ะ
พูดง่ายๆว่ามีคนมีคนในกลุ่มเขานั่นแหละส่งให้เราแหละ

หมายถึงในกลุ่มในกลุ่มของเขาแหละส่งมาให้เรา
ไม่ใช่คนอื่นเลยไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจด้วย
เพราะว่าคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะมาให้เราได้ยังไง
ผมถามเลยตำรวจจะมาให้เราได้ยังไงถูกไหม

กลุ่มของกลุ่มของครูแหละกลุ่มของครูแหละเอามาให้เรา
เราพูดตรงเลยก็ได้อะวันนี้ไหนไทยรัฐทีวีมาแล้ว
บอกเลยก็ได้ว่าเป็นกลุ่มของครูนั่นแหละส่งมาให้เรา
เพราะว่าการสนทนาพวกนี้มันเป็นการเอาไปเอาไปให้คนของเขาแหละ
รู้ว่าเออมีการทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
และมีการบันทึกเสียงกันใครโทรศัพท์ก็มีการบันทึกเสียง นะ
ดังนั้นไม่ใช่เป็นของเจ้าที่รัฐแล้วก็ไม่ใช่อยู่ในสำนวนคดี
แต่เป็นคนของพวกเขาแหละส่งมาให้กับผม
คลิปนี้มันมันมันจะเกิดขึ้นวันที่เก้าพฤศจิกา
เขามีการแจ้งความจริงเป็นทางการคือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ถูกไหม อ่า ซึ่งอันเนี้ย มันก็จะมีมันก็จะมีหลักฐานชัดเจนว่า
สิ่งที่คุณครูกับพวกเนี่ยได้มีการก่อนหน้านี้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ให้ข่าวอะไรหลายช่องเนี่ยว่ามีการแจ้งความวันที่สองพฤศจิกา
มีการไปลงประจำวันไว้อะไรเงี้ย อ่าซึ่งอันเนี้ย คือครูปรีชาเป็นคนพูด
อย่างชัดเจนเพราะในเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกาเนี่ย
ที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่าในคลิปนี้ก็บอกอยู่ว่า
ไปหาพนักงานสอบสวนแล้ว พนักงานสอบสวนใช่ไหมเดินหนีหรืออะไรต่างๆเนี่ย
มันก็จะให้เห็นเลยว่าสิ่งที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นความจริงเช่นกัน
ก็คือได้แน่นอนก็คือหนึ่งเขาไม่ได้ถูกหวยจริงเพราะว่าเขาไม่มีไม่มีลอตเตอรี่ใช่ไหม
แล้วก็ที่มันเขาก็จำเขาบอกเขาจำได้สามตัวหลังเขาจำไม่ได้หกตัว
อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ถูกหวยจริง
นายอัจฉริยะบอกว่าได้คลิปเสียงนี้มาจากฝั่งของเขานั่นแหละก็คือฝั่งของครูปรีชานั่นแหละเอามาให้ผม
ครับ โดยบอกว่า ก็ให้ไปดูว่าทำไมกองปราบรามมีการดำเนินคดีกับฝั่งครูไม่ครบ
ยกตัวอย่างว่าวันนี้ตัวละครในคดีหวยมีกี่คนแล้วมีใครที่ไม่โดนคดีไปคิดเอาเอง
เนี่ยค่ะยุ่งเลยพูดอย่างนี้ยุ่งเลย